คุณผู้ชมคะมาดูต่อเรื่องของคุณแตงโมต้องใช้คำว่าขอร้อง
ใช้คำว่าขอความร่วมมืออย่างเดียวอาจจะไม่พอควบคู่กันไปเลยค่ะ
ขอร้องและขอความร่วมมือ งดแชร์ภาพนะคะ
ภาพร่างไร้วิญญาณของคุณแตงโมค่ะ
เพราะว่าโอ้โหคนแชร์กันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมจริง
เราอยากจะให้ทุกคนจดจำภาพคุณแตงโมเป็นภาพที่สวยงาม
นอกจากไม่เหมาะสมแล้วต้องบอกว่าผิดกฎหมายด้วยนะคะ
คือคุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณแตงโมออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ขอร้องให้ลบภาพออกเพราะสงสารเพื่อน ครับ
ใครที่กล้าลงก็ต้องกล้ารับโทษทางกฎหมาย
ใครที่ถ่ายใครที่ปล่อยภาพออกมาต้องเจอคดีตัวอย่าง
คุณแอนนาบอกด้วยว่าใครเจอช่วย report ทีซึ่งต้องขอบคุณชาวเน็ตที่น่ารักมาก
ช่วยกันรีพอร์ต ครับ ช่วยกันเรียกร้องให้ลบโพสต์
ให้งดการแชร์ภาพเหล่านั้นนี่นะคะ ครับ
คุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมหลังจากที่เกิดเรื่องเงียบกริบเลยใช่ไหมคะ
ในโลกโซเชียลของเขาไม่โพสต์อะไรแต่เขาโพสต์เรื่องนี้
ขอร้องอย่ามีการแชร์ภาพหรือว่าส่งต่อภาพร่างไร้วิญญาณของคุณแตงโมค่ะ
แล้วก็เคลื่อนไหวที่ที่สภ.เมืองนนทบุรีเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ บางคนบอกว่าโอ้โหไปออกโหนกระแสกับพี่หนุ่มกรรชัยนี่ ได้คุยกับคุณแม่เจอคุณแม่เข้าไปนี่จะหนักกว่าเดิมหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ค่ะแทบไม่ต้องไปออกอะไรการอะไรแล้วว่ะเจอคำถามคุณ